ราวอาถรรพ์ของสารหลักบ้านหรือว่าปู่หลักบ้าน
แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวัดเนาะก็เป็นสารหลักเมืองใช่ไหม

แต่ว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยมีเรื่องราวอาถรรพ์ของปู่หลักบ้าน
เขาว่ากันว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ย
ละเมิดสิ่งที่เขาห้ามทำสองข้อ
หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันถึงหกศพ
ศพก็หาที่มาที่ไปไม่ได้
ทำให้ชาวบ้านต้องรวมตัวกัน
ในการที่ ทำพิธีขอเข้ามานะฮะ
หลักบ้านเพื่อที่จะไม่ให้มีคนตายเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ก็ต้องมีการขอขมากันเนี่ยนะคะ
ถูกต้องเขามีสองข้อห้าม
ถ้าตั้งสารหลักบ้านหรือปู่หลักบ้านแล้วเนี่ยหนึ่ง
ห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่ในหมู่บ้าน
ถ้ามีคนตายห้ามเผาศพวันเสาร์วันอังคาร

เพราะจะทำให้มีคนมีอันเป็นไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
อันนี้ข้อห้ามสองข้อที่ห้ามทำถูกไหมคะ?
ถูกต้องแต่ว่าเหมือนชาวบ้านเขาละเมิด
ทำไปอาจจะคิดไม่ถึงรู้เท่าไม่ถึงการ
หรือคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันคือข้อห้าม

อะไรแบบนี้แล้วทำให้หลังจากนั้นมีคนตายตามมา

ถ้าเกิดว่าไปเผาศพวันเสาร์หรือวันอังคารเนี่ย

จะมีอันเป็นไปมากมายอีสานก็มีแบบนี้เหมือนกัน

ศพเข้าไปแล้วภายในสิบสามวันต่อเนื่องกัน

ขอเข้ามาในภาพที่เห็นก็เป็นชาวบ้าน

หนองกองนะตำบลนาบอกคำ

พ่อปู่หลักบ้านหรือว่าสารหลักบ้าน
เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หมดไป
จากหมู่บ้านแล้วก็เป็นการขอขมาเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย
คือให้พ่อปู่หลักบ้านให้อภัยกับการที่ทำผิดข้อห้ามต่างได้
ใช่ค่ะทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ชื่อว่าคุณลั่นธมภูมิโคกรักอายุห้าสิบห้าปีท่านนี้ค่ะ
นี่ท่านก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องหลายศพ
ทำให้ชาวบ้านก็ไม่สบายอกไม่สบายใจ
คนเท่าคนแก่ก็คือจากใจ
อยากให้มาจัดพิธีขอขมาปู่หลักบ้าน
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นภาพนี้
มีการนิมนต์พระสงฆ์มาสิบแปดรูปมาทำพิธีนะคะ
เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับคนในหมู่บ้าน
แล้วก็มีการกล่าวคำขอขมาต่อปู่หลักบ้านด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่เราได้มีโอกาสไปพูดคุย
ก็คือคุณภัยรัฐโมกมันอายุสี่สิบเจ็ดปี
คุณภัยรัฐเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่ง เสริม สุขภาพตำบลน้องกองเป็น ไปได้

คุณภัยรัฐให้ความเห็นว่าการเสียชีวิตของหลายคนนั้น
ส่วนใหญ่เป็นคนไข้ที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาล
ซึ่งอันนี้มองแบบวิทยาศาสตร์
ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องผิดปกติอะไร
เพราะคนไข้บางคนอาการกำเริบอาจจะส่งผลให้เขาเสียชีวิตได้
เมื่อก่อนคนไข้ที่คุณภัยรัฐดูแลอยู่
ก็มีเสียชีวิตมากกว่าจำนวนนี้ก็เคยมาแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณภัยรัฐเองบอกว่าเอา
มุมมองผมนี่มุมมองในวิทยาศาสตร์
แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่เรื่องของความเชื่อของชาวบ้าน
เพราะตัวเขาเองก็ให้ความเคารพต่อสารหลักบ้าน
เฉกเช่นเดียวกับคนอื่นในหมู่บ้านค่ะ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีคนไข้เนี่ยเสียชีวิตพร้อมๆกันอย่างนี้ครับก็ไม่ไม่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
ใครไปละเมิดก็ต้องไปขอขมากันอะไรแบบนี้นะฮะ อ้าวหลังจากพิธีเสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านก็โอ้สบายใจมากขึ้นอะมีกำลังใจ
แล้วนะโดยเฉพาะหลายคนให้ความสนใจอะไรล่ะบาดน้ำมนต์ซะหน่อย

เผื่อเราจะอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วกัน
ผมว่าหลายพื้นที่ในเมืองไทยเนี่ย
ตามต่างจังหวัดเขาเชื่อแบบนั้นนะว่า
มีสารหลักบ้านปู่หลักบ้านคอยคุ้มครองเราอยู่นะครับ